มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
คุณสุภาพคลิกขจายจะมาวิเคราะห์ให้เห็น
ประเด็นเรื่องของการทบทวนในการตรวจสอบการทุจริตนะครับว่าควรทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาให้มันเกิดได้จริงนะครับทั้งเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะว่าบางเรื่องเนี่ย

ผลพวงการทุจริตสารพัดสารพันโครงการ
ที่เป็นข่าวใหญ่โตมาในช่วงที่ผ่านมา
ออกฤทธิ์ส่งผลแล้วครับ
ไล่ลงไปดูทีละเรื่องนะครับ
เอาเรื่องในกระทรวงพัฒนาสังคมก่อน
เช้าวันนี้เป็นข่าวใหญ่

ประหลัด รองประหลัด

คดีโกงไร้ที่พึ่งพ่นพิษ

นายพุทธิพันธ์เลิศชวสิทธิ์
นายพุทธิพันธ์เลิศชวศิษฐ์

ณรงค์คงคำรองปลัด แล้วอีกคนหนึ่งเป็นผู้ตรวจราชการ
ยังไม่ปรากฏชื่อออกมา ว่าเป็นใคร รู้แต่ว่าที่ผ่านมติครม.ให้ออกเนี่ย
มีผู้ตรวจราชการอีกคนหนึ่งด้วย อันนี้ก็แปลว่า
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ โดนเลยครับ ไอ้ที่เราเคยบอกว่า
หมายเวลามีเรื่องขึ้นมาเจอแต่ปลาซิลปลาสร้อย ตัวใหญ่รอดหมด
คราวนี้ตัวใหญ่เจอครับ ผู้ตรวจราชการนั่นก็ระดับเดียวกับอธิบดีเป็นสี่สิบ
คือระนาบเดียวกันระหว่างผู้ตรวจราชการกระทรวงกับอธิบดีกรมใดกรมหนึ่งระดับเดียวกัน
ฉะนั้นพูดได้เลยว่า คราวนี้ ไม่ใช่โดนเฉพาะปลาซิลปลาสร้อย
ตัวใหญ่โดน อันที่สองคราวนี้เห็นชัดเลยว่ารวดเร็ว
พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ บอกนักข่าวเมื่อวานว่า นี่เป็นการสั่งลงโทษอย่างรวดเร็ว
ท่านบอกด้วยว่ารวดเร็วกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา อันนี้
ต้องชื่นชมว่าจริงครับ เพราะว่ากระบวนการสอบสวนทำได้รวดเร็ว
จนถึงขั้นให้ออกเอาไว้ก่อน เป็นภาษาราชการให้ออกเอาไว้ก่อน
แปลว่าถ้าคุณไม่ผิดคุณก็กลับขอเรื่องกลับมารับราชการได้
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกครับ แต่ถ้าผิดจริง
นอกจากถูกให้ออกแล้ว โดนคดีอาญาด้วย
ต้องเจอคดีอาญาด้วย ฉะนั้นเรื่องในกระทรวงพัฒนาสังคม
หนึ่งตัวใหญ่โดนสองรวดเร็ว
กระบวนการสอบสวนทำกันทั้งวันทั้งคืน แล้วผลก็ออกมารวดเร็ว
สาม คำสั่งของ รัฐบาล รัฐมนตรี ตามมา ในระยะเวลาไม่นาน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องชื่นชมว่า
เอาจริงเอาจังรวดเร็วทันใจ ถัดมา เรื่องในกระทรวงศึกษาธิการ
มีความคืบหน้ารวดเร็วไม่แพ้กันหรอกครับ ข่าวมาจากคุณอัตพลตรึกตรอง
คุณอพลจุดตรองเนี่ยเป็นผู้ตรวจแต่ว่าได้รับการแต่งตั้ง
ให้มาเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวน คณะกรรมการสอบสวนชุดนี้ก็ทำกันทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันครับ
ล่าสุดคุณอัตภพลบอกว่า คดีทุจริตกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตเนี่ย
มีข้าราชการที่เกี่ยวข้องโยงใย สี่สิบสี่ ราย สี่สิบสี่ รายนะฮะ
แล้วก็จัดออกมาเป็นกลุ่ม สี่สิบสี่ รายเนี่ยใครบ้าง
กลุ่มที่หนึ่ง คุณ รจนากับพวก รจนาสินทีนะกับกับกับญาติกับญาติ
โอนกันไปโอนกันมามีเปิดบัญชีโอนกันไปโอนเงินกันนี่ล่ะ
นี่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง เป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาโทมาด้วยกัน

นี่นี่กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มนักเรียนทุนใกล้ชิด
กับคุณรชนา และกลุ่มที่สี่มีความเชื่อมโยง กับมูลนิธิบางแห่ง
นี่คือเส้นทางการสอบสวนเส้นทางการเงินเขาจะแยกออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
นี่ก็ทำงานเร็ว คุณอัตภพลมีรายละเอียดตรงนี้ว่า
ทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อมูล การโอนเงินกองทุนเสมา
ที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
จนถึงพฤศจิกา หกสิบ มีการโอนทั้งสิ้น หนึ่งพัน กับ สี่สิบเก้า รายการ
รวมเป็นเงินสองร้อยสามสิบล้านบาทโดยประมาณนะฮะ
แล้วก็พบว่ามีรายการที่โอนไปยังบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองทุน
แล้วยังตรวจสอบไม่พบว่าบัญชีใครด้วยเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายการ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายการ รวมเป็นเงิน เก้าสิบหก ล้านบาท
นี่เยอะนะฮะ แล้วประธานคณะกรรมการตรวจสอบ
คุณอัตภพลบอกว่า ตัวเลขความเสียหายจริงเนี่ย
กำลังสรุปอยู่ ต้องรอข้อมูลให้ครบ
อันนี้ก็ถือว่ารวดเร็ว ทันใจ ต้องชื่นชมทั้งกระทรวงพัฒนาสังคม
กระทรวงศึกษาธิการ คนที่เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบ
ปปทที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หลายหน่วยงาน อันนี้ก็ถือว่า
ผมก็ทำข่าวมานานแล้วนะครับเวลาเกิดเรื่องทุจริตเนี่ย
คราวนี้ได้เห็นว่าเดินหน้าทำกันทั้งวันทั้งคืนนี่ชุดของพมเนี่ย
เขาบอกช่วงสงกรานนี้คณะกรรมการเขาก็ไม่หยุดนะ คณะกรรมการเนี่ย
ประชุมกันต่อเนื่องหลังสงกรานต์เปิดมาได้เรื่อง จะมีรายละเอียดรายละเอียดมากขึ้น
ถัดมาที่เป็นข่าววันนี้นี่ก็เรื่องเก่า ปีกว่าที่ผ่านมา จำเรื่อง
จ่ายแป๊เจี๊ยเนี่ยเขาอัดคลิปไว้จำได้ใช่ไหมครับ
ล่าสุด ออกฤทธิ์เหมือนกันครับ
คุณการุณสกุลประดิษฐ์ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
มติคณะอนุกรรมการหกต่อศูนย์
ต่อศูนย์นี่เป็นเอกฉันนะครับ
ให้ไล่นายวิโรธสำรวจ ออกจากราชการ
นี่น่าจะเป็นคดี แรกของการรับแปเจียแล้วถูกลงโทษ
ที่จริงตำนานการรับแป๊เจียเนี่ยมีมา
โอ้โห นานแสนนานแล้วครับได้แต่บนกันไป
แต่ว่าเวลาจะเอาโทษจริงเนี่ย ไม่ได้
เพราะว่าคนที่เขายอมจ่ายเนี่ยเขาจ่ายเพื่อให้ลูกหลานได้เข้าเรียน
จ่ายกันเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะซื้อรถให้กันก็มีให้โรงเรียนเนี่ย
เขาไม่ยอมออกมาเปิดเผยหรอกครับ
เพราะว่าลูกหลานเข้าไปได้แล้ว
สมยอมกันสมรู้ร่วมคิดกัน
ฝ่ายผู้รับกับฝ่ายผู้ให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน
สอบเท่าไหร่ก็สอบไม่ถึง
ไม่มีพยานหลักฐานมัดตัว
เวลาเขาให้เงินพวกนี้เขาก็ไม่ได้โอนเข้าบัญชี

ก็ไม่ต้องโอนแล้วจะไปเอาหลักฐานอะไร
ก็เลยทำให้ตำนานการรับแป๊เจียเนี่ย
มันสืบเนื่องสืบทอดกันมานานแสนนาน

คนที่ไปเจรจาอัดคลิปไว้

น่าจะเป็นคดีแรกอย่างที่ว่า

ระบบการเรียกรับแป๊ะเจี๊ยะ

เพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือเนี่ย
มันจะบรรเทาลงไปได้ไหม
มันจะมีการแหยงกันบ้างไหมว่า

หรือว่าอาจจะทำให้ระมัดระวังมากขึ้น
ต้องดูหน่อยว่าอีกฝั่งหนึ่งมีโทรศัพท์ไหม

ก่อนคุยสมมุติอย่างนั้นนะ

แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นความหวังว่า

ถือว่ากระบวนการเอาผิด
จากคณะกรรมการสอบสวน
คราวนี้ถือว่าทำงานได้รวดเร็ว
รัฐบาล ตั้งแต่นายกคอลโลมและรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
เอาจริง ทำงานได้อย่างรวดเร็ว

แต่ยังไงยังไง
วงการราชการกระทรวงต่าง
ต้องกลับไปทบทวน

ที่มันโผล่ขึ้นมาคราวนี้

โผล่ขึ้นมาโดยบังเอิญ
เรื่องในกระทรวงพัฒนาสังคมนั่น

ก็คือว่ามีการตรวจสอบจนเจอ

ทุจริตกันมาเป็นสิบปี

การใช้งบประมาณปีต่อปี
ต้องตรวจสอบกันอย่างจริงจังว่า
หนึ่งปีที่จ่ายงบประมาณไปเนี่ย

อันนี้อาจจะเป็นผลพวงของสื่อ
อันนี้ต้องยกประโยชน์นะ
ผลพวงของสื่อผลพวงของสังคมออนไลน์

นี่สงกรานเขาบอกว่าเขาไม่หยุดไม่หยุดค่ะ

หวังว่าทุกเรื่องก็จะเดินหน้าต่อนะ